ช่วงนี้ดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อยนะคะถ้ามันยังไม่หมดสิ้นไป
เราก็ต้องตามไล่จับกันอยู่แบบนี้แหละค่ะคราวนี้ยังเป็นเครือข่ายของแก๊งเทพโซโลกันอยู่ค่ะ
เป็นสองวัยรุ่นขอนแก่นนะคะเครือข่ายเทพโซโลตำรวจก็จับกลุ่มได้
กับนายบีเพราะเป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบแปดปีค่ะ
แหนมเนืองถนนมิตรภาพในตำบลบ้านจันทร์นะคะตำรวจก็ยึดห่อพลาสติกสีเหลือง
สามห่อมาได้แกะออกมาก็นี่แหละค่ะยาบ้าหนึ่งร้อยสิบถุง
รวมแล้วเนี่ยสองหมื่นสองพันเมตรสอบสวนก็รู้มาว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
นายเอน่ะไม่ได้เรียนหนังสือทำงานเป็นนายแบบ
รับจ้างโฆษณาสินค้าที่กรุงเทพค่ะส่วนนายบีเรียนหนังสือนะคะ
อยู่ที่กรสนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนายเอเนี่ยเสพติดยาบ้ามานานแล้ว
ต่อมายกระดับตัวเองจากผู้เสพเป็นผู้ค้าค่ะเข้าเครือข่ายของเทพโซโล
เอายาบ้ามาขายแต่พอลูกค้าเอายาบ้าไปแล้ว
ไม่ยอมจ่ายเงินก็เลยกลายเป็นหนี้ค้ายาบ้านหนึ่งแสนบาท
เลยต้องมาอาสาส่งยาบ้านหนึ่งเดือนแลกกับการปลดหนี้
นายเอสารภาพนะคะว่าเพิ่งจะรับงานส่งยาบ้าเป็นครั้งแรก
จังหวะที่ตำรวจสอบปากคำสองผู้ต้องหาค่ะมีคนส่งข้อความมาทางไลน์
ใช้ชื่อว่าป่าส่งเข้ามาในมือถือของนายเอ
ต่อรองกับตำรวจชุดจับกลุ่มด้วยนะ ต่อรองบอกว่า
นายเอเนี่ยเพิ่งจะมารับจ้างส่งยาบ้าเป็นครั้งแรกเอง
แล้วก็ที่เขาต้องมารับจ้างส่งยาบ้าเนี่ยต้องทำเพื่อล้างหนี้
ไม่ใช่นักบินมืออาชีพอยากที่จะให้ปล่อยตัว
แลกกับการจับนักบินมืออาชีพอีกสิบคน อธิบายก่อนคุณผู้ชม
นักบินในที่นี้ไม่ใช่คนที่ไปขับเครื่องบินหรืออะไรนะ
ก็คือคนส่งยานี่แหละมันเป็นศัพท์ของเขาอะนะคะ
คือป่าคนนี้ที่ไลน์มาเนี่ยคือต้องการต่อรองกับตำรวจว่า
แลกตัวนายเอกับคนค้ายาคนอื่นที่เป็นเด็กส่งยาเนี่ย
อีกสิบคนแทนได้ไหมเพราะว่านายเอเพิ่งจะเคยทำเป็นครั้งแรก
แล้วก็ที่ทำเนี่ยต้องทำเพื่อปลดหนี้ด้วยตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าไม่ คำเดียวสั้นไม่
แจ้งข้อหาในเอแล้วด้วยนะคะทั้งเอและบีโดนไป
เป็นข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายควบคุมตัวไว้แล้ว
และจะดำเนินคดีต่อไปด้วยก็คาดว่าคงจะขยายผลกันต่อแหละ